เด็กชายสุดสาคร สองพันสิบหกเป็น ที่ฮือฮามาก ค่ะอืม
บนโลกโซเชียลนะคะเมื่อช่วงสัปดาห์ที่แล้วเพราะว่าน้องเนี่ย
ขี่ม้าจริง ๆ ไปโรงเรียน สำนักข่าวของจีนก็เอาไปเผยแพร่ อืม
เรื่องราวนี้บอกโอ้โหยังมีคนขี่ม้าไปโรงเรียนอยู่อีกนะคะ
ซึ่งไปตามหาตัวน้องเจอแล้วน้องบอกว่าน้องอยากมีม้าเป็นของตัวเอง
และล่าสุดค่ะพลังจากโซเชียลนี่แหละ สานฝันทำให้น้องมีม้าเป็นของตัวเองเรียบร้อยแล้วนะคะ
ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อว่าสิทธิศักดิ์เพิ่มพูนนะคะ ได้ออกมาโพสต์ความเคลื่อนไหวของน้องจี๊ฟค่ะ
ก็เป็นภาพของผู้ใจบุญช่วยสารฝันน้องจี๊ฟเด็กชายกิติกรวิมลวัย สิบสาม ปี
ที่ก็ขี่ม้าไปโรงเรียนที่จังหวัดลบบุรีนะคะ
ก็บอกว่ามีการยกม้าให้น้องจี๊บเป็นของตัวเอง
ข้อความเขียนแบบนี้ค่ะ บอกว่าสุดสาคร สองพันสิบหก มีม้าเป็นของตัวเองแล้วนะครับ
ขอบคุณพี่ต่อที่ยกม้าตัวนี้ให้น้อง น้องดีใจมากครับ เพราะมันเป็นความฝันของน้อง
ขอบคุณทีมงานคอกม้าอารมณ์ดีที่ช่วยสานฝันให้น้อง
ขอบคุณผู้ให้ทุกท่านที่ช่วยเหลือน้องค่ะ
บอกว่าหลังจากที่น้องจี๊บเป็นกระแสข่าวโด่งดังในโลกโซเชียลนะคะ
ตัวเองก็นั่งไล่อ่านข่าวอ่านคอมเมนต์ต่างๆ
ก็เห็นว่ามีผู้ใจบุญหลายท่านเนี่ยอยากจะให้ม้ากับน้องจี๊บ
ตนก็เลยสอบถามน้องจี๊บถึงความพร้อม พร้อมหรือยังลูกที่จะเลี้ยงม้าเนี่ย
แล้วก็ให้น้องจี๊บนะคะเลือกว่าอยากได้ม้าตัวไหน
เพราะว่ามีคนประสงค์จะให้ม้าเยอะเลย
ถ้าจะเอาม้าของทุกคนเนี่ยก็คงผิดวัตถุประสงค์ของผู้ให้ค่ะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาสดๆร้อนๆนี่เลยนะคะ
ตัวเองก็เลยพาน้องจี๊บไปรับลูกม้าวัยเก้าเดือนค่ะ
รับที่สุพรรณบุรีกับผู้ใหญ่ใจบุญ
ซึ่งผู้ใจบุญท่านนี้นะคะก็บอกว่าแค่อยากจะแบ่งปันอะไรสู่สังคมบ้าง
นายสิทธิศักดิ์ก็เล่าต่อค่ะว่าโดยปกติเนี่ยม้าที่จะขี่ได้ต้องมีอายุ สาม ปีขึ้นไป
ตัวนี้ที่ไปรับมาเนี่ยเก้าเดือนเท่านั้นนะคะ
ช่วงนี้ลูกม้าตัวใหม่ก็เลยอยู่ในช่วงของการดูแล
สร้างความคุ้นเคยกับน้องจี๊บค่ะ
ซึ่งน้องจี๊บก็ที่บอกมาตลอดนะคะว่าอยากจะมีม้าเป็นของตัวเอง
ก็ดีใจมากแล้วก็ตอนนี้ตั้งใจจะดูแลม้าเป็นอย่างดีเลยนะคะ